ทุกผู้ชมครับตามคดีนี้ต่อนะฮะคดีที่เกิดเหตุยิงกันที่ร้านนวดย่านถนนราชพฤกษ์นะฮะ

แค่ออกมาดูนะออกมาดูเนี่ยโหกระสุนสาดมาเนี่ยเป็นหกสิบนัด ใช่
ไปไปมาเมื่อคืนนี้ตำรวจนะฮะมีหมายจับนะฮะหมายจับเสียโป้นะครับ
แต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาไม่ใช่คนก่อเหตุนะฮะ
วันนี้ได้ประกันตัวนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่
นำตัวไปยื่นฟ้องฝากขังที่ศาลนะฮะ
คำพูดคนทำให้ทำให้ทำให้โดนล็อกกุญแจมือได้ก็ก็ไม่รู้จะอะไรแล้ว

ไม่มีความยุติธรรมแน่นอนครับ
ผมฝั่งตรงข้ามมีเป็นเป็นเป็นเป็นเจ้าของบ่อน ลอยฟ้า
ฝั่งตรงข้ามเป็นเจ้าของบ่อนลอยฟ้าแล้วเป็นลูกผู้มีอิทธิพล
ใหญ่มากครับผม เราเป็นหุ้นส่วนร้าน

ผมประกันตัวแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหมครับ อยากฝากบอกฝากบอกข้าวว่าอะไรไหมคะ
ผมไม่มีอะไรจะพูดแต่ผมขอความยุติธรรมจากศาลพอ
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เสียโป้นามสกุลโป้อานนท์นี่คือชื่อที่เขาเปลี่ยนใหม่ได้สักพักแล้วนะ

ก่อนหน้านี้ก็ชื่อนายอภิรักษ์ชัดอานนท์นะครับ
วัยยี่สิบแปดปีนะฮะชื่อเล่นชื่อโป้ตอนนี้เขาบอกเขาเปลี่ยนชื่อเป็นเสียโป้ชื่อเสียโป้เลยนะ
นายเสียโป้นามสกุลโป้อานนท์นะครับบอกว่าหลังจากที่มีคนเอาชื่ออภิรักษ์ชัดอานนท์ชื่อเดิมไป พาดพิงนู่นนี่นั่นก็เกรงว่าเดี๋ยววงตระกูลจะสูญเสียหายไปด้วย
ใช่เขาเกรงใจคนที่ใช้นามสกุลเดียวกันกับเขาเขาบอกแบบนี้นะคะ
เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุยิงวัยรุ่นชายสองคนบาดเจ็บสาหัสนะครับที่ร้านนวดแถวถนนราชพฤกษ์เมื่อวานนี้นะครับที่เกิดเหตุนะครับ
ก็วันนี้พนักงานสอบสวนสพสนภาษีเจริญนะครับคุมตัวไปฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีนะครับ
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะครับที่สุดแล้วล่าสุด
สารอนุญาตให้ประกันตัวได้นะครับ เสียโป้นะฮะ
ถูกออกหมายจับคดีใช้ปืนยิงคู่กรณีบาดเจ็บสาหัสสองคนที่หน้าร้านนวดแผนไทย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เสียโป้ก็มามอบตัวกับตำรวจช่วงเช้ามืดวันนี้ นะฮะ ค่ะ
ถูกสอบปากคำนานแปดชั่วโมงกว่า แล้วก็นำตัวออกจากห้องสืบสวนไปฝากขังที่ศาล
ตำรวจเนี่ย แจ้งข้อหาทั้งหมดสี่ข้อหานะครับสำหรับเสี่ยโป้คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแต่ว่าเสี่ยโป้นี่ก็ยืนยันนะครับ
สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ยืนยันหนักแน่นบอกเขาไม่ได้ยิงขณะเกิดเหตุเขายังอยู่ในร้านนะก็แค่ชะโงกออกมาดู นะชะโงกออกมาดูทางช่องหน้าต่างของร้าน มาดูเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่น้องชายเนี่ยน้องชายแท้ๆของเสี่ยโป้เนี่ย เขาท้าชกกับคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามที่หน้าร้าน แอืม ค่ะ ล้วมันก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
พอเขาได้ยินเสียงปืนเขาก็วิ่งหนีหลบเข้าไปอยู่ในจุดปลอดภัยเนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาแค่ชะโงกมาดูเพราะน้องชายเนี่ยนัดต่อยตัวต่อตัวกับคู่กรณี
ชะโงกมาดูเอามีเสียงปืนเขาก็วิ่งหลบเข้าไปหาที่ปลอดภัยนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับเมื่อเสียโป้มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสนภาษีเจริญเนี่ยแม่ของเสียโป้นะฮะนางสาวบานเย็นชานาราอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ ก็มาตามความคืบหน้าคดีของลูกชาย
หน้าที่โดยมิชอบ หากไม่ยอมให้ลูกชายประกันตัวเพราะลูกชายเนี่ย
ไปมอบตัวนะฮะ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
เหมือนดูแล้วดูลูกไม่ได้รับความยุติธรรมจากตำรวจใช่ไหมคะ
หนึ่งออกหมายจับโดยที่ มีแค่พยานบุคคลฝั่งฝ่ายนู้นพูดอย่างเดียว
เราไม่ฟังฟังฝ่ายนี้เลยเพราะเขาเขาก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะออกมา
เขาพร้อมที่จะออกมาแล้วแต่ออกหมายจับโดยที่เขามามอบตัว
เขามามอบตัวของเขาเองอ่าเขาพร้อมเขาก็มาพอมามอบตัวปุ๊บ
พอผู้ใหญ่กลับไปปุ๊บแสดงหมายจับเขาเนี่ย งงตรงนี้ค่ะ
ทำไมเขาถึงไม่ได้รับความยุติธรรม อย่างวันนี้แม่เอง แม่
ถ้าไม่ได้รับประกันตัวก็ถือว่าตำรวจไม่มีความยุติธรรม

เสียโป้ไปยื่นคำร้องขอฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีนะครับวันนี้นะฮะ
ค้างการประกันตัวนะครับสุดท้ายแล้วสาร อนุญาตให้ประกันตัวได้นะครับ
วางหลักทรัพย์เอาไว้เป็นเงินสด สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบันเก้าและสนภาษีเจริญนะคะ
นำกำลังพร้อมหมายค้นสารอาญาธนบุรีไปตรวจค้นบ้านของเสียโป้ค่ะ

อยู่ในซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่เขตภาษีเจริญกรุงเทพ
ก็เป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นปลูกติดกันเจ็ดคูหานะคะ
ก็ทาสีฟ้าสีชมพูอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะแต่ว่าแต่ละคูหาเนี่ยก็ทะลุเชื่อมต่อกันได้
ด้านในเปิดกิจการเป็นโรงงานเย็บผ้า
สกรีนเสื้อผ้าเป็นธุรกิจดั้งเดิมของครอบครัวเสียโป้นะคะ

แม่ของเสียโป้ก็ขอถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ด้วยนางสาวบรรเย็นชาญนาราอายุสี่สิบเจ็ดคือคุณแม่นะคะ
จากการตรวจค้นก็ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร
มีคนงานอยู่ด้านในประมาณสิบคน
แม่ของเสียโป้ก็เปิดเผยหลังจากตำรวจเข้าตรวจค้นน่ะนะคะ
บอกว่าไม่ได้มีการอายัดสิ่งของอะไรเพราะว่าไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมาย
แม่ไม่ได้ตกใจเพราะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกอยาก
ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นคู่กรณีเหมือนกัน มีการขออายัดอะไรไว้บ้างไหมคะ ไม่มีค่ะเพราะเราไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ที่นี่ทำงานถูกต้องทุกอย่าง
ค่ะ ตกใจไหมครับตอนเช้า
ก็คือเรื่องมันเกิดตั้งแต่เมื่อวานเราก็ไม่ตกใจแล้ว
เพราะว่าเรารู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรแล้ว
เพราะว่าเรื่องมันเกิดที่ลูกชายเราไปซาวน่าที่นู่น
ไม่ได้เกิดที่ที่หน้าบ้านค่ะ

เพราะว่าฝั่งนู้นมีปืนมีอะไรมายิงต่อสู้กันทำไม
ทำไมสื่อไม่ไปฝั่งนู้น
อย่างจี้พานกที่โพสต์เอาโพสต์เอา
โพสต์เอาโพสต์เอาแล้วตัวเองอะกลุ่มของตัวเองตั้งอย่างนี้
เอาปืนมายิงถล่มเขาอย่างนี้
ไม่สำนึกบ้างเหรอว่ามาถึงที่เขาเลย

แต่มาโพสต์หาความยุติธรรม

แม่ของเสียโป้บอกด้วยนะคะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยแม่ก็อยู่นะคะ
ก็ไปห้ามลูกไม่ให้ไปต่อยกับคู่กรณี
แล้วก็กลับพอออกจากร้านได้ไม่ไกล
ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บค่ะ

วันนี้สนภาษีเจริญเนี่ย
ที่ขอสารอนุมัติหมายจับเนี่ยไม่ใช่แค่นายเสียโป้คนเดียวนะฮะ

เคนนะฮะในเคนนี่เป็นคนสนิทของเสียโป้นะครับ
เพราะว่ามีพยานบุคคลที่ยืนยันกับตำรวจนะครับ
บอกว่าเห็นทั้งสองคนใช้ปืนยิงฝ่ายตรงข้ามจนบาดเจ็บ

ในคืนวันเกิดเหตุนี่ครับจะมีคนหนึ่งกับน้องชายของเสียโป้นะครับ
ชื่อว่าในบุ๊กนะเขาก็เรียกกันว่าเสียบุ๊กอะนะ
ถ้าดูภาพที่กว้างกว่านี้อีกนิดเนี่ยก็คือเขาจะถอดเสื้อแล้วก็ยืนประจันหน้ากับคนเสื้อแดงนี่ฮะ
เพื่อที่จะต่อยกันแบบตัวต่อตัว
ค่ะ ไปไปมามาแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายมากันเยอะเหลือเกิน
แล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้นบาดเจ็บสาหัสไปสองคนนะครับ
ตอนที่รู้ว่ามีหมายจับเนี่ยเมื่อเช้านะ
นายเสียโป้กับน้องชายก็คือนายเขมทัศน์หรือว่าในบุ๊กนะครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนสนภาษีเจริญเลยนะครับ
บอกว่ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
สุดท้ายก็ถูกนำตัวส่งสาร โดยคัดค้านการประกันตัว ค่ะ

น้องชายเสียโป้เนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้นะ
ที่เขาเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะ
ในบุ๊กหรือว่าเสียบุ๊กเนี่ยบอกว่า เหตุการณ์ก่อนหน้านี้
คือตัวเขาเนี่ยไปร่วมงานปลุกเสกวัตถุมงคลที่วัดสารเจ้า
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในพื้นที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
นี่ฮะยืนข้างกันเนี่ยหน้าคล้ายกันเลยนะ

แล้วตอนนั้นก็คือการได้พบกับในตั้งพรานนก

ซึ่งเป็นคู่กรณีนะครับที่เอาเหรียญเซียนแปะโรงศรีโง่กิมโคย

บุ๊กบอกไปเจอกับตัวกับตั้งนะครับ
แต่ว่าตอนนั้นนะครับไม่สนใจ ก็เลยปฏิเสธไปนะครับ
จากนั้นในตั้งกับในตัวนะครับก็พยายามส่งข้อความแล้วก็โทรมาหาผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก็เลยติดต่อกลับไป ทีนี้พอติดต่อกลับไปคุยกันไปคุยกันมากลายเป็นว่าถูกท้าชกต่อย
ในบุ๊กก็เลยบอกว่าเอางั้นก็นัดเลยนัดไปเจอที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งริมถนนราชพฤกษ์
พอไปถึงไปเจอชายชะกันขี่จักรยานยนต์อยู่สี่ห้าคันวนไปวนมา
ก็เลยพาเพื่อนเนี่ยบอกไปดีกว่าไปหาพี่ชายดีกว่าก็คือเสียโป้ที่ตอนนั้นอยู่ที่ร้านนวดที่ริมถนนราชพฤกษ์พอดี อืม
มันเป็นแบบว่า เพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วมันก็คือเจอฝั่งนี้มาเจอไม่ถูกกันไม่ถูกกันอะไรเงี้ยมันจะมันเลยเริ่มแบบเหมือนจะชุลมุนแบบว่าไอ้นี่พุ่งเข้าหาไอ้นี่ไอ้นี่พุ่งเข้าหาไอ้นี่
น้องชายจะโทรมาบอกว่ามีเรื่องกับตัวพรานกกับตั้งพรานก
แล้วนัดต่อยกันที่หน้าร้านนวดนะเพราะเห็นว่ามันเป็นสถานที่ที่มีลานกว้างนะครับ
พอถึงเวลานัดหมายฝ่ายของในตั้งกับในตัวพรานนกเนี่ยยกพวกมาเยอะมาก
มารุมล้อมกลุ่มน้องชายของเขาเสียโป้บอกว่าตอนนั้นตัวเองเนี่ยอยู่ในร้านนะครับ
ก็ชะโงกหน้าออกมาดูตรงจุดที่เป็นหน้าต่างของร้าน
ก็เห็นผู้ชายเสื้อสีดำที่มากับในตั้งเนี่ย
ชักปืนออกมาแล้วยิงใส่ฝั่งน้องชายของเขา
คือยิงแบบหลายสิบนัด ค่ะ
จากนั้นก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงคนละทิศคนละทางนะฮะ
ตัวเขาเองเนี่ยเสียโป้บอกว่าก็วิ่งหนีตายไปหลบในที่ปลอดภัย
พอเหตุการณ์สงบก็เดินออกมา

ใครยิงใครเนี่ยเราไม่รู้หรอก เพราะมันชุลมุนกันเยอะ ตุ้มตามตุ้มตามหกสิบนัดแน่ๆ แล้วที่ผมยืนเนี่ยไม่มีปลอกกระสุน แต่ว่าไปมีปลอกกระสุนตรงกลาง แล้วผมจะยิงปุ๊บปลอกกระสุนไปนู่นเหรอพี่มันใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะ ก็ตรงกลางขอดที่เขาตีกันนะพี่ อืมแล้วผมยืนอตรงกลางนี่หมายถึงตรงไหนคะ อืม ยู่ในสลีซาวน่า

ถ้าผมเล็งปืนเนี่ยถ่ายรูปไม่ติดเหรอ

แล้วทำไมตอนผมเล็งปืนเขาเขา

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนปั้งแต่ว่ามันก่อน
ก่อนนั้นมันมีบอกคนกระซิบกันว่า
แล้วมีคนถอยออกมาเริ่มถอยออกมาประมาณยี่สิบ
คนก็คือบอกเขามีระเบิด

กำลังดูคลิปอยู่ว่าเป็นยังไง

ของพี่น้องนะฮะคู่นี้นะครับ

จี้พรานนกเนี่ยเป็นแฟนสาวของในตั้งพรานนก
คู่กรณีกับน้องชายของเสียโป้ที่ว่านัดต่อยกันนะซึ่งทางฝั่งเสีย
นะครับ แต่ทางจี้พรานกแฟนสาวของตั้งเนี่ย
บอกว่าขณะที่ตั้งกับบุ๊กน้องชายของเสียโป้
ตอนนั้นกำลังจะต่อยกันคือฝ่ายของเสียบุ๊กเนี่ยถอดเสื้อแล้ว

โป้เนี่ยยืนชะโงกหน้าต่างออกมานะครับ
แล้วก็ตะโกนว่าถ้าใครถ่ายภาพนะหรือถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย
เดี๋ยวจะยิงให้ตาย อันนี้แฟนของตั้งเขาบอกนะ ค่ะ
หลังจากนั้นเสียโป้กับพวกอีกสองคนก็ชักปืนออกมา
แล้วยิงใส่นายจำเรียงกับนายนัทพงศ์ที่เป็นคนเจ็บ

ก่อนที่เสียโป้กับพวกจะหลบหนีไปนะฮะอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งคนเจ็บเขายืนยันว่าอย่างนี้
แสดงว่าโอ้โหขัดแย้งกันคนละมุมเลย นะคะ
มีนายสันทนะหรือว่าอดีตพันตำรวจโทสันทนประยุณรัฐนะครับ
อดีตรองภูมิกับการสันติบาลเนี่ยซึ่งเขาเป็นคนสนิทกับนายเสียโป้เนี่ยนะฮะ
วันนี้ก็มาที่สอนอภาษีเจริญด้วยนะครับ
บอกว่าในตั้งกับในตัวพรานกเนี่ย
คู่กรณีของเสียโป้เป็นลูกหลานของตำรวจ
ที่เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตน
แล้วก็มีปัญหากันมานานตามภาษาวัยรุ่น
ที่ผ่านมาก็เคยนัดหมายให้มาเปิดเวทีชกต่อยกันไปแล้ว
ตามภาษาลูกผู้ชายเพื่อให้จบเรื่อง
นัดไว้แล้วล่ะแต่ยังไม่ทันได้ชก
ก็มาเกิดเหตุเมื่อคืนวันก่อนซะก่อนนะครับ
ส่วนกลุ่มของคนเจ็บที่อ้างว่านอกจากเสียโป้กับเสียบุ๊กน้องชาย
อยู่ในที่เกิดเหตุมีคนก่อเหตุอีกคนนึง
ก็คือในเคนในเคนคือคนสนิทของเสียโป้
เป็นผู้ชายเสื้อแดงที่ปรากฏในคลิปภาพ
ในขณะเกิดเหตุนี่คนนี้นะฮะ
แล้วก็อ้างว่าในเคนเป็นคนใช้ปืนยิงใส่ฝ่ายตรงข้าม
นายสันทนะยืนยันว่าในเคนไม่ได้หนีนะครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมเข้ามอบตัวกับตำรวจนะฮะ
ประสานเจอกันแล้วนะครับเตรียมเข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก
แต่เชื่อว่าเรื่องนี้ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง

คู่กรณีของเสียโป้เนี่ยมีการติดต่อมา
แล้วเรียกเงินสิบล้านบาทจากเสียโป้

มันเป็นความผิดปกติในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
เพราะว่าเมื่อคืนหลังจากที่มีการเจรจา
เรียกเงินนะสิบล้านบาท

ผมก็พิจารณามันเป็นเรื่องไม่ไม่ไม่สมควรและมีการเรียก
ร้องในขณะที่ก็ยังไม่ทราบว่าเหตุการณ์เรื่องนี้มันใครผิดใครถูก
แต่คนเจ็บมีซึ่งผมพูดแล้ว
ตั้งแต่เกิดเหตุว่าผมรับผิดชอบ
เรื่องกรณีของการรักษาพยาบาล ไปก่อนนะ

ผมก็ถือว่าผม ไม่รับผิดชอบอะไรแล้ว
แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์นี้นะครับนี่ฮะ
นายสันทนะบอกว่าได้แจ้งความดำเนินคดีกับภูมิกับการ
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่ง
ฝั่งเดียว แต่อีกฝั่งหนึ่งทำไมไม่ ค่ะ
เนินคดีเพราะว่าสองฝั่งเขาให้การไม่ตรงกันต่างฝ่ายต่างบอกว่าถูกอีกฝั่งยิง ครับ นะคะ
ก็อย่างที่นายเสียโป้บอกว่าคือเขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าฝั่งเขามีพยานหลักฐานชัด
ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้เป็นคนก่อเหตุคือมีพยานบุคคลนะคะที่แม่ของเสียโป้คุณแม่บรรเย็นชานารา
พาไปเจอตำรวจนะคะห้าคนนะคะอ้างว่าเห็นเหตุการณ์ค่ะเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนั่งรถผ่านมาร้านนวด
เห็นกลุ่มวัยรุ่นเยอะเลยก็เลยลงไปดู เห็นเสียบุ๊ก น้องชายของเสียโป้ และเห็นผู้ชายรูปร่างผอม
คู่นึง แล้ววิ่งเข้าไปหามีคนถือปืนวิ่งไปด้วย ไม่นานมีเสียงปืนดังขึ้นค่ะยืนยันว่าตอนเกิดเหตุเสียโป้อยู่ในร้านนวดและไม่ได้มีปืนอยู่ในมือนะคะอันนี้เป็นข้อมูล
จากทางพยานฝั่งบุคคลที่แม่ของเสียโป้พาไปเจอตำรวจมาค่ะ
ลังจะต่อยกันแล้วก่อนหน้านั้นผมไม่รู้ ทางฝั่งทางฝั่งของเสี่ยโป้มีการยิงโต้ตอบฝ่ายฝ่ายคนที่ โอ้โห

เห็นเสียโป้โดนยิงนะ ตอนที่เสียโป้จะโดนยิงอะเสียโป้กำลังทำอะไร

เขาเดินออกมาออกมาส่องดูเห็นรูปภาพที่ออกมาจากประตู
ถูกกระสุนยิงเข้าไปเนี่ยกระสุนเข้าปากทะลุคอนะคุณเขียนมาสอน
นัดหนึ่งนะฮะแต่ว่าสาหัสนะครับ
อีกคนนึงชื่อนายนัทพงศ์คล่องบัญชีหรือว่าในโจมอายุยี่สิบห้านะครับ
ถูกยิงหนึ่งนัดกระสุนเข้าก้นนะครับก็สาหัสเหมือนกันนะครับ
ทีนี้พอเสียโป้บอกไม่ได้ยิงอืมแถมหลังเกิดเหตุทางฝั่งเนี้ย
ยังส่งข้อความมาแล้วก็เรียกเงินสิบล้านบาทถ้าจะไม่เอาเรื่องนะฮะ
นางสาวนัทธา นัทธดาคล่องบัญชีอายุยี่สิบหกปีนะครับ
หรือว่าจี้พรานนกพี่สาวของในโบ๊ะที่บาดเจ็บ
แล้วก็เป็นแฟนของในตั้งที่ว่าเป็นคู่กรณีกับน้องชายเสียโป้เนี่ย
ไม่ได้เรียกเงินสิบล้านบาทตามที่ถูกคู่กรณีกล่าวหานะครับ
แล้วก็ยังเชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่นะครับ
โดยเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เปิดเผยคลิปจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุทั้งหมด
เพราะเชื่อว่าหลักฐานจะชัดว่าตกลงแล้วใครทำอะไรยังไงบ้างในคืนวันนั้นนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
อย่างที่เล่าไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนายเสียโป้โป้อานนท์ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะคะ
ก็เดินทางกลับไปที่สนภาษีเจริญยืนยันว่าน้องชายมีปัญหากับลูกน้องผู้มีอิทธิพล
ทำธุรกิจสีเทาย่านปิ่นเกล้าแล้วก็มีคนอยู่เบื้องหลัง
ตั้งข้อสังเกตว่าที่ตกเป็นเป้าเพราะว่าหลังเกิดเหตุ
ตัวเองกับลูกน้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าถูกไล่ยิง
แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่รับแจ้งความ
พอถึงบ้านก็มีโทรศัพท์จากผู้มีอิทธิพลโทรไปข่มขู่
ถ้าเสียโป้ไม่ยอมให้เงินสิบล้านบาท
จะให้พยานชี้ว่าเสียโป้กับเสียบุ๊กน้องชาย
และในเคนเป็นคนก่อเหตุเสียโป้บอกแบบนี้นะคะ ตามตามถนนเนี่ยมันเห็นอยู่ว่ามีเป็นร้อยคน แต่ทำไมถึงทำไมถึง เห็นแค่ผมยิงกับ
เพื่อนผมยิงซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะทั้งคู่และมี
สินทั้งคู่ ด้วยการโดนเรียกเงินสิบล้านมันมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า พูดแล้ว ถ้าผมติดคุกไปเนี่ย
ธุรกิจผม ลูกเต้าผม แค่คำพูดคนออกหมายจับ
ผมไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลไม่เคย
อยู่ในยุคนี้ ผมโดนจับไปเนี่ย

อิสรภาพเนี่ย มันมากันแกล้งกันอย่างเงี้ยผม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกันที่จะลอบ
ลองเงินผมหรือเปล่า ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาในเคนคนสนิทของ
เสียโป้ที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมก่อเหตุแล้วก็ถูกออกหมายจับอะค่ะ ครับ
เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสนภาษีเจริญนะคะ
แต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คอยรับตัว
นายสันทนาหรือพันตำรวจโทสันทนประยูณรัฐคนสนิทของเสียโป้
ก็เลยโทรศัพท์หาผู้กำกับสนภาษีเจริญ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาแจ้งข้อกล่าวหา

ที่สอนอไม่มีเลยสักคนใช่ไหม

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่ว่างครับ เจ้าหน้าที่ไม่ว่าง

ติดภารกิจภารกิจอะไรไม่ต้องพูด
แต่แบบนี้ไม่ว่างแล้วทีไปขออนุญาตศาล
หมายจับคุณรีบไปกัน

ตกลงเจ้าหน้าที่ไม่ว่าง

ตกลงไหมตามนี้ทำได้ใช่ไหมกฎหมาย

ก็จะจับไหมล่ะคุณจะจับก็ผมมาให้คุณจับ

คุณว่างไปตามจากที่บ้าน

โอ้โหทีนี้แล้วจะทำยังไงกับผู้ต้องหาตามหมายจับ
เคนก็เลยบอกว่างั้นผมขอยืนยันผ่านสื่อก็แล้วกัน
ว่าผมไม่ได้ยิงไม่ได้พกปืนด้วยนะคะ
เมื่อวานก็ไปตรวจเขม่าวดินปืน
แล้วก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจ

เคนก็บอกว่ายอมรับว่าอยู่ในที่เกิดเหตุจริง
แต่ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนก็เลยรีบวิ่งหนีเอาตัวรอด
ได้ยินเสียงปืนอะผมก็วิ่งเล้ากับโป้เนี่ย

ปุ๊บปุ๊บผมพอยิงเสียงปึ้งผมก็วิ่งแล้วครับ

สุดท้ายเนี่ยค่ะมีพนักงานสอบสวนออกมา
แล้วก็เรียกในเคนเข้าไปสอบปากคำ
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยนะคะ

เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเขากลับบ้านไปก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปตามไล่ตามจับหาว่าเขาหนี
หมายจับอะไร เพราะมีหมายจับอยู่ประเด็นอยู่ตรงนี้นะคะ
คุณผู้ชมดูคดีกันต่อ นะคะ